มาดูเรื่องที่เกิดขึ้นกับเด็กผู้ชายวัยสิบสามคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับที่อุดรธานี
คือน้องบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนสักหกโมงเย็นนะครับ
น้องก็กำลังขี่จักรยานเล่นอยู่แถวบ้าน

ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ก็ทำทีเหมือนกับจะมาถามอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
ถามไปถามมาพาเด็กเข้าไปล่วงละเมิดนะครับ

ตำรวจทราบเหตุก็มาตรวจสอบนะครับ
เกี่ยวกับเด็กชายวัยสิบสามปีนะฮะ
บอกว่าถูกผู้ชายพาไป กระทำอนาจารย์ล่วงละเมิดนะครับ
ในป่าข้างวัดซอยประชาราช
ในพื้นที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
น้องก็มีคุณยายที่ดูแลอยู่คุณยายอายุหกสิบสองแล้วนะครับ
ก็เป็นคนที่มาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็พาเจ้าหน้าที่ไปชี้จุดด้วย

วัดเนี่ยชื่อวัดวิเวกบุรพาชัยนะครับ
น้องบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นขี่จักรยานอยู่นะฮะ
เป็นจักรยานสีน้ำเงินที่ใช้ขี่อยู่ทุกวันนี่แหละ
ออกจากบ้านไปสักสิบเมตรจักรยานคันนี้ฮะ
ก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบกว่ารูปร่างอ้วนเตี้ยดำด้วยนะครับ
ใส่เสื้อกันหนาวแขนยาวสีเหลืองนุ่งกางเกงยีนขายาวน้องจำได้นะครับ
ชายคนนี้เดินอยู่ที่ถนน พอเจอ น้องขี่จักรยานมาก็ยิ้มให้แล้วก็เดินตรงเข้ามาหา

พอน้องเขาจอดรถเพราะคิดว่าคงจะถามทางนะ
ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าให้ช่วยพาไปที่รับตาคนหน่อย

น้องเขาคิดว่าเออสงสัยเขาจะหาที่สูบบุหรี่หรือยังไง
ก็เลยพาไปนะก็คือแถวจุดที่เป็นจุดเกิดเหตุอะเป็นป่าข้างวัดอะ
ผู้ชายคนนี้ก็พยายามเข้ามากอดแล้วก็หอมนะ
แล้วแถวนั้นมันมีคนเยอะ ผู้ชายคนนี้มันก็เลยฉวยโอกาสดึงน้องเข้าไปที่ห้องน้ำนะครับ
ก็ไปเห็นพระอีกนะครับก็เลยลากเข้าไปในป่าข้างวัด
พอไปถึงป่าข้างวัด มันก็ ล่วงละเมิดน้องทันทีนะครับ
ทั้งใช้ปากกับอวัยวะเพศของน้องแล้วก็บังคับให้น้องใช้ปากกับอวัยวะเพศของมัน
พอเสร็จแล้วก็เอาน้องออกมาปล่อยที่ ปากทางหน้าปากซอย แล้วก็หนีหายไปนะครับ
ส่วนน้องก็กลับบ้านไปบอกยาย โอ้โหชาวบ้านรู้ข่าวเนี่ยแบบ ตกใจกันมาก
แล้วก็กลัวลูกกลัวหลานจะถูกไอ้คนนี้มาลวนลามมากระทำอนาจารย์มากนะครับ
ตำรวจมาถึงก็พยายามตามหานะฮะแต่ยังตามหาไม่เจอนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าชายคนนี้เนี่ยหนีหายไปไหนก็ไม่รู้ตอนที่พาเด็กไปก็ไปก่อเหตุอยู่สักประมาณสามสิบนาทีนะครับ
ยายบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็กำลังทำกับข้าวอยู่ในครัวหลังบ้าน
หลานชายวิ่งกลับมาที่บ้านร้องไห้ตัวสั่นบอกว่าถูกคนร้ายบังคับไปกระทำอนาจารย์นะ
แล้วคนร้ายไม่ใช่คนในชุมชนเป็นคนแปลกหน้าไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักมาก่อน
แจ้งตำรวจหน่อย ถูกข่มขืน นึกว่าเขาพูดเล่นข่มขืนอะไรคนบ้าที่ไหน คนโรคจิตที่ไหนยายก็พูดดังๆเนาะ มันไม่ อืม เออ ครับ
เคยได้ยินอะมันไม่เคยเจอน่ะ เขาก็ รถเล่นอะมันบีบคอมันบีบคอ จะให้ไปที่ลับๆเขาก็พูดว่าอย่างนี้ ทีนี้ยายก็
ถามใช้ไล่เลียงหลานก่อนถึงโทรแจ้งตำรวจใช่ไหมครับ
เด็กบอกว่า พอก่อเหตุเสร็จมันบีบคอด้วย ขู่ฆ่าถ้าจะไปบอกใครเนี่ยแล้วก็ปล่อยตัวมา
ยายบอกว่าเลี้ยงหลานมาตั้งแต่โอ้โหหลานยังเด็กอะเพราะว่าพ่อกับแม่หลานแยกทางกัน
พ่อไปมีครอบครัวใหม่อยู่ที่ขอนแก่นแม่ก็ไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศที่เกาหลีส่งเงินมาเลี้ยงดูลูกทุกเดือนนะ
โชคดีที่คนร้ายเนี่ยไม่ฆ่าหลาน
หลานก็ทำไปเพราะว่ามันขู่ก็เลยต้องยอมทำตาม
เพื่อนบ้านตอนนี้ก็ตกใจกันหมดพอรู้ข่าวเรื่องนี้
มีเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อยากให้ตำรวจจับได้เร็วๆเพราะว่าไม่ใช่แต่บ้านเราเกิดไปถูกลูกคนอื่นเขาล่ะ ไปถูกลูก ครับ
คนอื่นแล้วแย่เลย ดีนะ ถ้าเขามีอาวุธเขาบีบคอเด็กฆ่าเด็กตายทำไงจะไปรู้เรื่องเหรอ ยิ่งเป็นป่าอยู่ ทีนี้ไม่มีอาวุธเลยใช้มือบีบคอสงสัยจะเมายาด้วยอะ ครับ ครับ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ตามที่น้องเขาเล่าให้ยายฟังนะ
ตอนนี้ยังตามหาตัวคนร้ายไม่เจอแต่คาดว่าคงจะเป็นคนนอกพื้นที่
ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุแล้วเด็กวิ่งกลับบ้านไม่ได้ขี่จักรยานกลับ
ตอนไปขี่จักรยานไปเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องตามหาเริ่มจากจักรยานก่อน
ไปเจอจักรยานของเด็กคนนี้นะฮะหลังเกิดเหตุตอนสองทุ่มเมื่อคืนนี้
มีวัยรุ่นคนหนึ่งกำลังขี่จักรยานของเด็กพอดี
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปถามว่าเอาน้องไปได้จักรยานคันนี้มาจากไหนเนี่ย
น้องที่ขี่จักรยานมาบอกว่า เตะบอลเสร็จเมื่อวานนี้กำลังจะกลับบ้าน
จักรยานคันนี้จอดทิ้งไว้ที่ป่าละเมาะ
น้องคนนี้นะฮะที่เขาปั่นจักรยานมาเขาไม่ใช่เด็กที่ถูกกระทำนะน้องคนนี้
เขาเตะบอลเสร็จเขาก็เห็นจักรยานคันนี้ทิ้งไว้ที่ป่าละเมาะ
แล้วเขาจำได้ว่าเป็นของน้องวัยสิบสามปีที่บ้านอยู่แถวนี้
ก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมมาทิ้งจักรยานไว้แต่ว่ากะจะขี่ไปส่งคืนที่บ้าน
ก็เจอตำรวจพอดีนี่ฮะตำรวจก็กำลังไล่ตรวจสอบอยู่นะครับว่าคนก่อเหตุเป็นใคร
เดี๋ยวก็ต้องไปไล่เอาในพื้นที่นี่แหละ
แต่ว่าวัยรุ่นที่เขาเตะบอลอยู่แถวบ้านบอกว่าถ้าฟังจากรูปร่างหน้าตาลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย
นายคนนี้เคยมานั่งดูเด็กเตะบอลอยู่แถววัดอยู่เหมือนกัน
แล้วมาขอข้าวกินอยู่ที่วัดอยู่เหมือนกัน
ลักษณะเหมือนคนเร่ร่อนทั่วไปอะไรแบบนี้
ตำรวจก็บอกว่าตอนนี้มีเบาะแสหลายอย่างแล้วอะค่ะ
คาดว่าคนร้าย หนีไปไหนไม่ไกลอยู่แถวๆนั้นแหละ ได้ตัวเร็วๆนี้แน่ เดี๋ยว ครับครับ อืม